อย่างที่บอกไปว่าฝุ่นควันเนี่ยจากปัญหาที่มันเกิดมันลด
แต่ยังมีคนทำให้มันเกิดอยู่ อืม
มีคนใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งอยู่ที่อุดร
ไปโพสต์ภาพหลังบ้านเขาเป็นไร่อ้อย
เลยใช่ไหม เออแล้วบ้านเขาอยู่ติดกัน
ก็เลยถ่ายคลิปนี้ไปลงทำให้เนี่ยฮะ คือคิดสภาพถ้าเป็นเรา คุณค่ะ
เราจะทำยังไงต่อไป จะอยู่ยังไง คุณเดี๋ยวก่อนคือ
เฮ้ย มันร้อนมันคือทะเลเพลิงมันคือแบบฝุ่นมันคือควัน
มันคือแบบมันอยู่ไม่ได้ มันจะไม่ลามเข้าบ้านจริงจริงเหรอคะ
เดี๋ยวก่อนโอ้โหรีบภาพที่เขาโพสต์นี่น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก
ดิฉันว่าอุกบาทตกใส่โลก คนที่โพสต์เนี่ยนะฮะใช้ เฟซบุ๊ก
ชื่อว่าจุธาพรคุณผู้ชมเป็นคลิปเขาบอกว่ามันเป็นเพลิงที่โหมไหม้ไร่อ้อยอยู่
ในพื้นที่บ้านนาธมอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีเขาถ่ายแล้วไปโพสต์และเขียนว่า
คือพูดเป็นภาษาอีสานนะพิมพ์เป็นภาษาอีสานนะฮะ
ถอยรถหนีด้วยก็ไม่ทันประมาณนี้นะครับ
แล้วก็เขียนแฮสแท็กว่าฝากแชร์ให้มันไปถึงนายอำเภอด้วยจ้านะครับ
ทีนี้ทีมข่าวต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เมื่อวานไปพร้อมกับนายสมเดชอาทหารผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านนาธม
เพื่อดูสภาพพื้นที่เพราะว่าหลังบ้านหลังนี้นะฮะติดกับไร่อ้อย
เป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ริมถนนส่วนจุดที่มีการเผาไร่อ้อยนั้น
ห่างจากรั้วเพียง สี่ถึงห้า เมตรเท่านั้น
เดชะบุญมันไม่ลามมาถึงบ้าน
แต่มันน่ากลัวมากนะคะต่อให้ไม่ลามมาถึงบ้าน
ดิฉันเชื่อว่าไอร้อนบ้านร้อนแน่นอน
อยู่ไม่ได้จริง อยู่ไม่ได้นะฮะ
คือตอนที่ไปเจอเนี่ยไร่อ้อยทั้งหมดเนื้อที่นี้ประมาณสักยี่สิบไร่
มีคนงานเข้ามาตัดอ้อยที่ถูกไฟไหม้ไปแล้ว
กองไว้รอขนขึ้นรถบรรทุกไปส่งที่โรงงานน้ำตาล
คนงานคนหนึ่งที่นักข่าวไปเจอเนี่ยบอกว่า
เป็นคนในหมู่บ้านได้รับการว่าจ้างให้ไปตัดอ้อยเพื่อกองไว้แค่นี้เท่านั้น
โดยจะได้ค่าแรงกองละสามบาท
แต่ไม่ทราบว่าใครเป็นคนจุดไฟเผา
ทราบเพียงว่าที่ดินแปลงนี้เป็นของคนในหมู่บ้านนี่แหละ
และมีในทุนไปเช่าต่อเพื่อปลูกอ้อยขายเท่านั้น
ทางด้านของนายสมเดชซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้เหยียบบ้านก็บอกว่า
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยคือคืนสิบเก้ากุมภาพันธ์ทราบ

ซึ่งคงต้องหามรือกันว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไร
เพราะถือว่าเป็นการสร้างความเด็บร้อนให้แก่ชุมชน
และที่ผ่านมาก็มีการประกาศลนลงแล้วทุกวันด้วย
ว่าห้ามเผาพืชไร่อย่างเด็ดขาด
เพื่อแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับ
ส่วนทางด้านของนายอำเภอทุ่งฝนคือนายธนสารเจริญศุกร์
ก็มีการคุยกันกับผู้สื่อข่าวเราทางโทรศัพท์
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นได้รับรายงานแล้วนะ
และผู้เสียหายก็เดินทางไปร้องเรียนที่ศูนย์นำรงธรรมอำเภอทุ่งฝนแล้ว
เบื้องต้นสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ดำเนินการตามกฎหมายทั้งคนเผาทั้งเจ้าของนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าของบ้านที่อยู่ติดกับไร่อ้อยซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปเนี่ย
แจ้งว่าเจ้าของไร่อ้อยมาหาแล้วนะ
มาหาแล้วก็มาขอโทษครอบครัวแล้ว
ก็เลยไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายนะฮะก็เลยอยากให้จบแล้วกัน
ขณะที่ผู้โพสต์คลิปเองก็ลบคลิปและข้อความทั้งหมดไปแล้ว
แต่ว่าแน่นอนโพสต์ปุ๊บมันมีการแชร์

มันมีการแชร์ต่อมีการคอมเมนต์ต่อและภาพนี้มันน่ากลัวจริง
คือภาพนี้ไม่แชร์ต่อไม่ได้จริงดิฉันเชื่อว่าคนแชร์กันไปเยอะแล้วก็คง
คือมันเหมือนในภาพยนตร์มากแต่เป็นภาพยนตร์ที่แบบว่า
หายนะภัยพิบัติธรรมชาติวันสิ้นโลกอะไรแบบนั้นน่ะ
ถ้าเราอยู่บ้านเราจะทำอย่างก็คืออยู่ไม่ได้มันร้อนอะ
อยู่ไม่ได้จริงคือกลัวตายเลยค่ะ
แล้วสมมุตินะถ้าเกิดลมมันพัดหวนกลับมาที่บ้านเนี่ย